คุณผู้ชมคะช่วงนี้คนในวงการบันเทิงของเรานะคะโอ้โหออกทริปกัน
ใช่ ใช้วิถีชีวิตแบบไฮโซแบบเน็ตไอดอลกันใช่ไหมเห็น ไม่เว้นแต่ละวันเลย
เห็นเขากินข้าวเขาไม่ได้กินข้าวบนโต๊ะใช่ไหมพ่อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกินอาหารเช้า
หลายคนกินแบบนั้นนะคะแต่สำหรับหนุ่มแน็กชาลีหรือว่าแน็กแฟนฉันเนี่ยเขาไม่ได้กินแบบนั้น
เจ้าตัวเกิดไอเดียบันเจิดค่ะพาหลานชายสุดที่รักอย่างน้องอาเธอร์
ฉลองความสำเร็จเพลงรักเฮียเฮียของทั้งคู่ที่มียอดวิวแตะหนึ่งล้าน
ในสไตล์แบบนั้นกับเขาบ้าง เออใช่ เพื่อนรักเขาไปด้วยนะเนี่ย
สวยน้ำสีฟ้าฟ้าใสอะไรอย่างนี้ หลายคนคิดว่ามันน่าจะหรูหราอะไรแบบนี้นะคะ
และที่สำคัญคือมันไม่ใช่ภูวิลล่าที่ไหนค่ะแต่ว่าเป็นคลองหนองบึงแถวบ้านของตัวเองนี่แหละนะ
ขวามือคือความฝันแต่ซ้ายมือคือความเป็นจริง
อาหารโรงแรมของบ้านคุณแน็กเขามีอะไรทานบ้างคะ?
มีหลายเมนูเลยค่ะคือไม่แพ้กับอีกทางฝั่งขวาเลย
และล้างปากด้วยผลไม้อย่างมะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นแต่ละเมนูนะอุ้ย
อยากจะไปพักกับเขาไหมเอาดูไว้เป็นไอเดียนะคุณผู้ชมนะ
พอหลังจากหนุ่มแน็กเขาโพสต์ภาพดังกล่าวลงโซเชียล
ไม่รู้ว่าชาวเน็ตเขาสงสารหรือทนไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยขออนุญาตนะ
เดี๋ยวนำภาพไปปรับโทนสีของน้ำให้ค่ะ
จากน้ำคลองสีมอมอเอาให้ดูแบบนี้เป็นไง
เอ้ยเขียวขึ้นดูฉ่ำตา
ยวฟ้าคล้ายน้ำทะเลนะคะ
เหมือนแบบไปพักที่แบบบูลากูลอะไรอย่างนี้แพงอะไรอย่างนี้นะคะ
เมนต์ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในความครีเอทของคุณน้าคุณหลานคู่นี้แหละ
แต่บางคนก็แซวนะบอกว่าอาเธอร์หนีไป

นี่ขึ้นมาจากน้ำนี่ก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อยาแก้แพ้ทานต่อเลยหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ

ที่สำคัญคือเป็นคลองตรงบ้านเขาพอดี
เป็นคลองแถวบ้านชินน่าจะรู้ระดับความลึกของน้ำอะไรอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ